ในเดือนมิถุนายนนี้นะครับมีอีกหนึ่งเหตุการณ์สำคัญที่ต้องบันทึกเอาไว้ในบันทึกไทย สองพันห้าร้อย
และเป็นเหตุการณ์ที่บั่นทอนความเชื่อมั่นของสมาชิกหนังสือพิมพ์ตำรวจพลเมืองนะครับ
นั่นก็คือกรณีที่เกิดขึ้นกับโครงการสวัสดิการของสมาชิกหนังสือพิมพ์ตำรวจพลเมือง หนึ่ง ชีวิต หนึ่ง ล้านครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนั้นได้เปิดโปงขบวนการดังกล่าวให้เป็นที่ยอมรับ
และเป็นที่เปิดเผยแก่สังคมนะครับ
สาขาโทรทัศน์ จากสมาคมนักข่าวอาชญากรรมแห่งประเทศไทยครับ ขององค์กรด้านสื่อมวลชน กลยุทธ์การชักชวนให้สมัครเป็นสมาชิกฌาปนกิจสงเคราะห์ในราคาค่าสมัครเพียงเงินหลักพันบาท แต่เมื่อเสียชีวิตไปจะได้ผลตอบแทนเงินหลักล้านบาท
ในแนวคิดชวนเชื่อ หนึ่ง ชีวิต หนึ่ง ล้าน
ทำให้หนังสือพิมพ์ตำรวจพลเมืองใช้เวลาเพียงสามปี
แต่กลับสามารถรวบรวมสมาชิกทั่วประเทศได้จำนวนมากกว่า สองแสน คน
มีเม็ดเงินจ่ายเข้ามาในองค์กรจากค่าสมัครสมาชิกโครงการ
รวมมากกว่า ห้าร้อย ล้านบาท
รูปแบบการดำเนินงานของตำรวจพลเมืองนั้นเข้าข่ายขบวนการแชร์ลูกโซ่
ที่มาในรูปแบบชาปนกิจสงเคราะห์
มีการตั้งศูนย์ประสานงานทั่วประเทศกว่า สองหมื่น ศูนย์
เน้นการหาสมาชิกมาร่วมโครงการสวัสดิการ
โดยมีการหลอกลวงว่ายิ่งหาสมาชิกได้มากผลตอบแทนยิ่งมากขึ้น
ความไม่ชอบมาพากลของโครงการชาปนกิจสงเคราะห์
ดำเนินการโดยหนังสือพิมพ์ตำรวจพลเมือง
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ในฐานะนายทะเบียนกลางสมาคมชาปนกิจสงเคราะห์
ต้องออกมาตรวจสอบพบว่าหนังสือพิมพ์ตำรวจพลเมือง
ไม่ได้ขออนุญาตจัดตั้งเป็นสมาคมชาปนกิจสงเคราะห์
อาจเรียกพฤติกรรมดังกล่าวได้ว่าเป็นการชาปนกิจเถื่อน
ถ้าหากว่ายังไม่ได้จดทะเบียนเป็นการชาปนกิจสงเคราะห์แล้วไป
ชี้ชวนไปเชิญชวนให้คนมาสมัครเป็นสมาชิกอะไรต่างๆนะครับแล้วดำเนิน
ส่งผลให้โครงการดังกล่าวปัจจุบันต้องยุติโครงการไป
ขณะที่กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว
ทำหนังสือแจ้งเตือนประชาชนผ่านไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศ
เพื่อป้องกันการตกเป็นเหยื่ออีกในอนาคต
พร้อมทั้งเข้าแจ้งความเอาผิดกับหนังสือพิมพ์ตำรวจพลเมือง
ที่สถานีตำรวจนครบาลมีนบุรี
ด้านสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลังยืนยันว่า
การดำเนินการโครงการของหนังสือพิมพ์ตำรวจพลเมืองเข้าข่ายแชร์ลูกโซ่
ถือว่าเข้าข่ายกระทำผิดพระราชกำหนดการกู้ยืมเงิน
ที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด
ส่วนความคืบหน้าของการดำเนินคดีกับผู้บริหารหนังสือพิมพ์ตำรวจพลเมือง
ไทยรัฐทีวีตีแผ่พฤติกรรมของหนังสือพิมพ์ตำรวจพลเมือง
ที่ส่งผลเสียกับ ประชาชนจำนวนนับแสน คน สมาชิก ท่านละหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท
มูลค่าความเสียหายหลายร้อยล้านบาท
จนเป็นที่มาของการเปิดโปรงชาปนกิจเถื่อนแฟรนไชส์ความตาย
ขายความหวังบนบั้นปลายชีวิตของคน
และนี่ ก็ เป็นข่าว เจาะลึก ของกองบรรณาธิการไทยรัฐ ทีวี ตอบแทนก็ จะมากขึ้นตาม ลำดับรายได้ หลักของ
ที่ถูกบันทึกไว้ในบันทึกไทยเดือนมิถุนายนปี สองพัน